เรื่องของการขอสัญชาติไทยให้กับน้องทีมหมูป่า
คือเขาบอกว่าตอนนี้มีสามคนที่ยังไม่ได้รับสัญชาติไทย
เรื่องนี้ทางด้านอธิบดีกรมการปกครองก็เปิดเผยว่าเร็วนี้ค่ะ

แล้วก็บอกด้วยนะว่าเรื่องนี้ไม่ได้เลือกปฏิบัติ
แต่ว่ามันเป็นช่วงจังหวะที่ทั้งสามคนเขาเคยยื่นเอกสารมาก่อนหน้านี้แล้ว
ก็เลยถือโอกาสในจังหวะนี้นี่แหละค่ะนำขึ้นมาพิจารณา
เดี๋ยวคนหาว่าพอเป็นข่าวเรื่องถ้ำหลวงก็ค่อยมาพิจารณาหรือยังไง
แต่ว่าทางด้านอธิบดีบอกว่าไม่ใช่
คือเรื่องนี้ถูกพิจารณามาอย่างต่อเนื่องแล้วล่ะ
ไม่ได้หมายความว่าพอมีข่าวแล้วจะมาเร่งรัดทำให้
โดยที่คนอื่นเขาก็ต่อคิวอยู่จริงไม่ใช่นะคะ
โดยร้อยตำรวจโทอาทิตย์บุญยโสพัฒน์
เรื่องเกี่ยวกับการพิจารณาสัญชาติไทยให้กับน้องๆหมูป่าสามคน

บอกว่าตอนนี้ทางอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
กำลังตรวจสอบเอกสารหลักฐานต่างอยู่
มีช่องทางอยู่เป็นแนวทางแบบนี้ค่ะ
คือการยื่นขอตามมาตรา ยี่สิบสาม กับมาตรา เจ็ด ทวิ
ส่วนกรณีของโค้ชเอกเนี่ย แม้ว่าโค้ชจะไม่ได้มีภูมิลำเนาอยู่ในประเทศไทย ครับ
แต่เรื่องนี้ไม่เป็นอุปสรรคนะคุณผู้ชม
เพราะว่ากรณีมาตรา ยี่สิบสาม เนี่ยอันนี้ต้องไปดูหลักฐานการเกิด
แล้วก็ทราบข้อมูลมาว่าโค้ชเอกเกิดที่อำเภอแม่สาย
หลังจากนี้ก็จะต้องดูหลักฐานอื่นประกอบด้วยของพ่อแม่ด้วย

ว่าการพิจารณาให้สัญชาติของทั้งโค้ชเอกแล้วก็น้องหมูป่าอีกสองคน
ไม่ได้ดำเนินการหลังจากเกิดกรณีติดถ้ำหลวงแล้ว
แต่ว่าทางครอบครัวของน้องเขามีการขอยื่นสัญชาติไทยมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
ฟังเสียงอธิบดีกรมการปกครองหน่อยค่ะ
เท่าที่สอบถามในอำเภอก็มีการยื่นคำร้องอะไรแล้วแล้วก็มีการดำเนินการนะครับ ในเรื่องมันก็มีสองส่วนเรื่องคุณ
พานคำอะไรเงี้ยเขาก็ ต้องไปเอาหนังสือรับรองการเกิด
เทศบาลสำนักทะเบียนเทศบาล คนหนึ่งอยู่เทศบาลแม่สายศูนย์รับรองการเกิดจากเทศบาล

แล้วก็มายื่นเรื่องที่อำเภอนะครับยื่นคำร้องในการขอมีสัญชาติ
โดย ใช้ ตามมติคณะรัฐมนตรี เงื่อนไขตามมติ
คณะรัฐมนตรีเจ็ด ธันวาห้าเก้า นะครับก็เป็นการขอตามมาตรา อืมค่ะ
วิ่ง ซึ่งการอนุมัติก็เป็นอำนาจของนายอำเภอ นะครับ ก็เขา อืมค่ะแล้วอย่าง
ก็จะมาดูคุณสมบัติของพ่อแม่
พ่อแม่ก็เป็นชนกลุ่มน้อย

แล้วมีการขึ้นทะเบียนประวัติไว้แล้วอะไรไว้แล้ว
อืมอืมนะครับเราอยู่ในไทยเกินกว่า สิบห้า ปีแล้วอะไรแล้วเนี่ย
ก็ทุกอย่างก็ดูแล้วน่าจะ ได้

คะท่านอธิบดี ก็ก็ก็ดูแล้ว

พอสมควรก็เป็นดุลพินิจของนายอำเภอที่จะใช้ ข้อมูลหลักฐานนี้เป็นข้อพิจารณาในการในการ อนุมัติอนุญาตให้สัมภาษณ์

ในระเบียบมติคณะรัฐมนตรี

มีการขยายสิทธิ์การขอสัญชาติให้กับคนทุกกลุ่ม

อันนี้จะเป็นอำนาจของนายอำเภอที่จะอนุมัติ

ก็จะมีน้องอดุลเด็กชายอดุลสามอ่อน

กับอีกคนนึงคือน้องตีนายพรชัยคำหลวง

แต่ถ้าเกิดอายุเกินสิบแปดปี
อันนี้เป็นอำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัด
ขณะที่ทางด้านนางเตือนใจดีเทศกรรมการสิทธิ
มนุษยชนแห่งชาติก็บอกกับไทยรัฐทีวีนะคะ บอกว่าเดี๋ยวจะมีการหารือกับ
อำเภอแม่สายถึงเรื่องของการขอสัญชาติของน้องหมูป่าทั้ง
ทั้ง สาม คน ซึ่งตอนนี้เนี่ยทราบว่าเข้าเกณฑ์ที่จะได้รับสัญชาติ
ซึ่งก็ต้องยอมรับนะคะว่าในพื้นที่ชายแดนไทยเนี่ย
มีคนไร้สัญชาติเข้ามาเป็นจำนวนมาก ซึ่งทางกรรมการสิทธิ์เองก็กำลังเตรียม
ที่จะประชุมนัดพิเศษเพื่อที่จะสรุปรวบรวมปัญหาที่มีอยู่
แล้วก็เสนอแนวทางแก้ปัญหาต่อคณะรัฐมนตรีภายในเดือนตุลาคมนี้ต่อไปด้วยนะคะครับ